เราก็เล่าเรื่องของเจ้าแม่ตะเคียนเวลาที่ขุดเจอเนี่ยแล้วก็จะมีปาฏิหาริย์ต่างเกิดขึ้นมากมาย
เข้าฝันบ้างแหละท้องฟ้าวิปริตแปรปวนบ้างแหละสลิงขาดใช่ไหมรถดับอะไรต่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของปาฏิหาริย์หรือเป็นเรื่องราวของความเชื่ออะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้ตลอดข่าวของเรารวบรวมเรื่องราวปาฏิหาริย์ต่างๆที่เราเคยเล่าเกี่ยวกับเจ้าแม่ตะเคียนที่เกิดขึ้นมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
มาเริ่มต้นที่อิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่ตะเคียนที่แรก

หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า
แม่ตะเคียนสองพี่น้อง
โดยที่ศาลแห่งนี้มีความแปลก

ในจำนวนชุดไทยที่คนนำมาถวายนั้น
มีชุดหนึ่งที่สะดุดตาชาวบ้าน
คือ ชุดเสื้อสายเดี่ยวสีแดงและกางเกง
ยีนขาสั้น ซึ่งชุดนี้เป็นสิ่งที่เจ้าแม่ขอมา
นอกจากนี้ยังมีคนเห็นเจ้าแม่แบบจัดในตอนกลางวัน
ซึ่งก็คือคุณป้าท่านนี้ คุณป้าเล่าว่า ได้มาถางหญ้าเพื่อปรับพื้นที่สำหรับปลูกผัก
ซึ่งแปลงนาที่มาถางก็ติดกับต้นตะเคียน
โดยขณะที่ถางย่าอยู่ก็ได้ยินเสียงสุนัขหอนมาจากในป่า
ทั้งๆที่เป็นตอนกลางวัน คุณป้าจึงชวนเพื่อนกลับ
แต่เพื่อนไม่ยอมกลับแถมยังชวนเดินเข้าไปที่ต้นตะเคียนอีก
แต่ระหว่างที่รอเพื่อนอยู่นั้นป้าแกมองเห็นว่ามีหญิงสาวมายืนกอดอกอยู่
จากเรื่องนี้ ชาวบ้านได้เชิญร่างทรงมาประกอบพิธี
เพราะเชื่อเจ้าแม่ออกมาปรากฏกายให้เห็นจริง
คราวนี้มาดูเรื่องราวของสี่เจ้าแม่ตะเคียนแห่งวัดศรีนวรัตน์
บ้านทุ่งเซี่ยว ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่
โดยต้นตะเคียนทุกต้นที่วัดแห่งนี้นั้น
ในระหว่างการขุดเพื่อที่จะนำต้นตะเคียนขึ้นมา
ได้เกิดฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฝนตก และมีลูกเห็บตกลงมาอย่างหนัก
ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอิทธิฤทธิ์ของนางไม้หรือนางตะเคียน
ที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนแต่ละต้น
จากเรื่องราวนี้ทำให้ใครหลายๆคนต่างพากันมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียน
หุ่นตุ๊กตาผู้หญิงขนาดเท่ากับคนจริงมาถวาย
รวมสี่นาง ยืนเรียงรายตามชื่อที่เรียกขาน

โดยมีเจ้าแม่ศรีสุวรรณ เจ้าแม่ศรีสังวาล เจ้าแม่ปารตี และเจ้าแม่ศรีสุดา
จนเมื่อฤดูหนาวปีที่แล้ว
ทั้งสี่ได้เปลี่ยนชุดไทย
มาใส่ชุดล้านนาพร้อมผ้าโพกหัว
แต่ก็เกิดเรื่องฮือหาชวนขนหัวลุกขึ้น

ผ้าที่ใช้โพกศีรษะของเจ้าแม่จู่
ก็ถูกนำมาพันไว้ที่คอจนเป็นที่น่าประหลาดใจ
ด้านพระลูกวัดที่ทำหน้าที่ดูแลสารเจ้าแม่เล่าว่า
ก็ไม่น่าจะมีใครมาทำเรื่องแบบนี้
เพราะคนในหมู่บ้านต่างนับถือเจ้าแม่ตะเคียนทองเป็นอย่างมาก
ซึ่งก็เชื่อกันว่าอาจจะเป็นฝีมือของเจ้าแม่ที่เกิดหนาว
แล้วนำผ้าโพกหัวมาพันคอด้วยตัวเอง
และเจ้าแม่องค์สุดท้ายคือเจ้าแม่ตะเคียนแกะสลัก
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าแม่แก้วประกายทอง
อยู่ภายในวัดแก้วกระจ่างตำบลศรีบัวทอง
อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
แกะสลักจากไม้ตะเคียนโบราณที่มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปี

ถือเป็นองค์เจ้าแม่ตะเคียนแกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอ่างทอง

มีชาวบ้านพบเห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์และเรื่องราวเหนือธรรมชาติ

มีคนมาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ปรากฏพบว่ามีสิ่งติดอยู่ในภาพ
คล้ายเป็นดวงวิญญาณคนแก่
นั่งอยู่ด้านข้างองค์แม่ประกายทอง
สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก
จนทำให้ชาวบ้านมากราบไหว้ขอพร
จากแม่แก้วประกายทองเพิ่มมากขึ้น

ที่ชาวบ้านเคยประสบพบเจอมา
เป็นเรื่องราวที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้
ว่าเป็นเรื่องเท็จจริงแต่อย่างใด
เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อที่อยู่คู่กับคนไทย

เป็นเรื่องราวของความเชื่อที่มันทำให้เราเองก็

ถูกต้องแล้วแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ
คือมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมเราไม่ได้มาทำให้คุณผู้ชมงมงายแต่อย่างใด
แต่เรานำเสนอว่าแต่ละที่เนี่ยมีเรื่องเล่าต่างที่แตกต่างกันออกมา
จากชาวบ้านในพื้นที่อย่างไรกันบ้าง
ถูกต้องก็ฟังหูไว้หูเป็นเรื่องเล่ากันต่อไปแบบนั้นละกัน